เช็คของเลยนะเดี๋ยวส่งจีนส่งอเมริกาส่งญี่ปุ่นแล้วส่งไทยรัฐทีวีด้วย
ออเดอร์เป็นตันเลยโอเคนะคะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้ยังคงเป็นวันหนึ่งนะคะที่อยู่ในช่วงของฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับฝน
สัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสได้รับน้ำฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
ดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าทั้งเหนือและอีสานนั้นถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝน
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกด้วยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ชัดเจนมากขึ้นไปดูแผนที่อากาศกันนะคะ
นี่แหละค่ะเส้นความกดอากาศเท่าเส้นสีน้ำเงินยึกยือเนี่ยนะคะ
อยู่ติดกันก็แปลว่ามีความชื้นมากหน่อยก็จะมีอากาศเย็นมีลมพัด
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนในแนวเส้นดังกล่าวนี้
เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำคือตัวแอลค่ะ
เกิดติดติดติดกันแบบนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็นร่องฝน
ก็ส่งอิทธิพลทำให้บริเวณใกล้เคียงนี้นะคะก็คือประเทศไทยได้รับฝนด้วย
และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมรสุมจากลมประจำฤดูก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมานะคะ
มีกำลังแรงมากขึ้นเลยส่งผลทำให้ตอนกลางของประเทศนะคะ
นับตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานรวมถึงตอนบนด้วย
และยังมีภาคใต้ได้รับฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เช้าเช้านี้นะคะยังเป็นช่วงที่แดดจัดอยู่ค่ะ
ใครอยากจะตากผ้าฉวยโอกาสช่วงนี้แหละ
แต่ว่าหลังเที่ยงคล้อยบ่ายค่ำเย็นดึกไปแล้วนี่นะคะ
ก็รับฝนกันชุ่มฉ่ำเลยค่ะภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือนะคะก็เตรียมรับมือกันได้เลย
โดยภาพรวมกันแล้วประเทศไทยก็จะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
แล้วก็กรุงเทพมหานครก็เตรียมรับฝนได้นะคะในช่วงบ่ายและค่ำไปถึงจนช่วงดึกด้วยค่ะ
สำหรับภาคเหนือฝนตกแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านตากเพชรบูรณ์
อีสานตกกระจายทั่วทั้งจังหวัดไล่ตั้งแต่อีสานตอนบน
ลงมาอีสานตอนล่างทั่วทั้งภูมิภาคนะคะ
ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีลพบุรีและสระบุรีค่ะ
ภาคตะวันออกกระจายกันไปทั่วทุกภูมิภาคเช่นกัน
หน่อยแถบจังหวัดจันทบุรีและตราดพื้นที่รับลม
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะนับตั้งแต่ชุมพรนะคะสุราษฎร์ธานีพัทลุงลงไปถึงภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนฝั่งอันดามันก็เน้นหนักแถวพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ก็คือแต่ละเขตมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่กับรอยต่อของลมนะคะหรือว่าพื้นที่ที่ติดกับทะเลนะคะ

เพราะไม่แน่ว่าหลังกลางเดือนนี้เป็นต้นไปอาจจะทิ้งช่วงก็ได้นะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะออเดอร์มาเยอะมากสำหรับทุเรียน
โดยเฉพาะทุเรียนบ้านดิฉันทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษฮอตเหลือเกิน
ลูกค้ามาพอดีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ